มาดูเหตุการณ์ที่บางแสนหน่อยค่ะ

เขาจะเคลื่อนไปไปเรียกร้องเกี่ยวกับกฎหมาย

กับรัฐมนตรีแรงงานปรากฏอะไรรู้ไหมคุณ

มาดักรอแล้วก็มีการทำร้าย

ทีนี้กลุ่มผู้เรียกร้องเขาหยิบมือถือมานะ
แล้วก็มาไลฟ์เหตุการณ์เอาไว้ค่ะ
เฮ้ยนี่มันบ้านป่าเมืองเถื่อนเหรอ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะที่ชนบุรี
ซึ่งกลุ่มนี้ที่เป็นคาร์ม็อบเนี่ยนะคะ
อันนี้เราทำภาพช้าให้คุณผู้ชมเห็นเลย

มาถึงปั๊บมาฟาดหน้ารถแบบนี้

หลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยอะ

ตอนนั้นเป็นกลุ่มพัฒนาแรงงานสัมพันธ์

แรงงานสัมพันธ์ทีนี้ตอนขบวนค่ะ

ชายชะกันเขามาเป็นสิบคนเลยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ก่อกวน
เอาก้อนหินมาปลาส่วนอันนี้เป็นมุมภาพที่ถ่ายได้จากในรถค่ะ
กลุ่มชายฉกรรจ์ที่เขามาแบบนี้ เอาไม้กอล์ฟเอ่ยไม้เบสบอลเอ่ย
ตีใส่รถขบวนแล้วกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็เลยหยิบมือถือมา
มาไลฟ์เหตุการณ์เอาไว้นะคะก็จับภาพเหตุการณ์ได้
ตอนที่เกิดเหตุเห็นตอนจังหวะกำลังฟาดเลยเนี่ย
เหตุการณ์นี้ทำให้รถในขบวนเนี่ยเสียหายสี่คันแล้วมีคนเจ็บด้วยคนนึงนะคะ
ดูสิเห็นไหมกระจกแตกแล้วก็บาดเขาเนี่ย
หลังจากเกิดเหตุทำยังไงกลุ่มนี้จะเคลื่อนขบวนต่อไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยตัดสินใจยุติกิจกรรม
ซึ่งหลังจากนั้นทางรัฐมนตรีแรงงาน
อย่างรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นพอรู้ข่าวนะ
ก็ส่งเลขานุการให้เดินทางมารับหนังสือข้อเรียกร้องแทนนะคะ
เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมไม่ต้องเดินทางไปถึงแล้ว
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรอีกหรือเปล่า
ทีนี้ นักข่าวของเราค่ะได้คุยกับทางตัวแทนของกลุ่ม
พัฒนาแรงงานสัมพันธ์ตะวันออกนะคะคุณอภิษฎ
ก็เปิดเผยนะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ย

ทีนี้ผมไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังกลุ่มชายชะกันเนี่ย
จะเป็นใครยังไงแต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนมีอิทธิพลในพื้นที่
แล้วดูสิคุณผู้ชมก้อนหินเอามาคว่างใส่รถ
เมื่อกี้เห็นไม้กอล์ฟแล้วใช่ไหมก็เลยคุยกับคุณอภิษฎเหมือนกัน
คุณอภิษฎบอกว่าผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องทางการเมืองนี่แหละ
เอาไม้ก๊อฟมามาฟาดจนรถกระจกแตกเอามาฟาดรถจนเสียหายนะคะ
พฤติกรรมของชายชะกันกลุ่มนี้เขาเตรียมความพร้อมมา
เพราะว่ามีทั้งไม้เบสบอลไม้กอล์ฟมีก้อนหินมา
ซึ่งก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่มาบุกมาทำร้ายแบบนี้นะ
ทางกลุ่มก็โดนตำรวจตั้งด่านตรวจค้น
แล้วตำรวจก็มีการบอกว่าขอให้เอาป้าย

แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก
หลังจากที่เจอทางตำรวจตั้งด่าน

แบบนี้คือมันมันค่อนข้างรุนแรงแล้วก็อุกอาจมากค่ะ
ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะแค่ทำขู่ให้กลัวอะไรหรือว่า
อาจจะไม่ไม่ต้องการที่จะมุ่ง
มันก็ถือว่ายัง มันมันก็ค่อนข้างอุกอาจน่ากลัวมากอยู่ครับ
จะขู่ให้กลัวจะไม่ให้เรียกร้องต่อต้องขนาดนี้เลยเหรอคุณทัศนัย
ทีนี้ค่ะทางตัวแทนของกลุ่มเองเนี่ยนะคะบอกว่ายังไงก็ไม่ปล่อยแน่นอนค่ะ
ต้องถามตำรวจต่อว่าคุณตำรวจมีความคืบหน้าเรื่องคดีนี้ไหม
เพราะว่าคลิปจากการไลฟ์คลิปจากการถ่ายเอาไว้เนี่ยมันก็มีเป็นหลักฐาน
เดี๋ยวต้องหาตัวกลุ่มชายชะกันดูสิภาพนี้กำลังเงื้อไม้เต็มที่เลยนะคะ
เดี๋ยวน่าจะไม่ยากอะตำรวจเห็นแล้วคงเร่งดำเนินการนะคะ
ทีนี้ก็เลยถามข้อเรียกร้องของกลุ่มเรียกร้องเรื่องอะไร
หลักๆเนี่ยก็คือการคัดค้านร่างปรับปรุงพรบแรงงานสัมพันธ์ค่ะ
เพราะว่าทางกลุ่มเองก็มองว่ามันเป็นการลดทอนสิทธิทางกฎหมายของลูกจ้าง
กรรมการลูกจ้างสหภาพแรงงานอย่างไม่สามารถยอมได้นะคะ
อันนี้คือในมุมของกลุ่มที่ออกมาเรียกร้องอะนะคะ